ภารกิจนายกรัฐมนตรีหน่อย นะครับ ครับ
แม่ใจร้อนเหลือเกิน ใจร้อนเป็นวัยรุ่นเลย ค่ะ
เศรษฐาลุยตลาดแก้ปากท้องด้วยเงินดิจิทัลครับคุณผู้ชมครับ
จริงท่านนายกอาจจะไปวันนี้
จะไปวันนี้แต่บอกว่าใจร้อนเป็นวัยรุ่นเลยคือไปตั้งแต่เมื่อวานเลย
ข่าววันไปเสร็จปรับปัดนี่ไปเดียวตลาดโต้รุ่งข่อนแก่นครับคุณผู้ชมครับ
อุดรธานีครับเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมอะนะครับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่มาจับจ่าย
นะครับตลาดโต้รุ่งรื่นรมนะครับ
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นไปสอบถามเรื่องปากท้องนะครับ
มีคุณเสริมศักดิ์พงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไปด้วย
โอ้โหบรรยากาศคุณผู้ชมครับ
ชาวขอนแก่นให้การต้อนรับนะฮะ
ชาวบ้านหลายคนดีใจครับตื่นเต้นนะครับ
โอ้โหได้เจอนายกตัวเป็นละทีนี้
เอาโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายรูป
ท่านก็ขอเซลฟี่บรรยากาศดีทีเดียวนะ
ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงในการลงพื้นที่ตรงนี้ครับ
ตลาดโต้รุ่งรื่นรมนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าชาวบ้านบอกกับนายก

ตอนนี้มันแพงทุกอย่างจริง

ท่านนายกนิดก็ให้คำมั่นสัญญากับประชาชน

แต่ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวจะลดค่าไฟก่อนนะ
นะครับจะลดค่าไฟก่อนแล้วจะมีการ

นึงเอาไปนะคุณผู้ชมครับก่อนหน้าที่ท่านนายกจะบินไปขอนแก่นเนี่ยนะครับช่วงเช้า
ท่านนายกก็ไปปฏิบัติภารกิจที่พักเพื่อไทย
ท่านนายกก็บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดเตรียม

ขอเวลาทำการบ้านให้ดีก่อน
และต้องรอแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนนะครับ
จึงจะสามารถสั่งการได้แต่ยืนยันว่านะครับ
แล้วก็ใช้ได้ทันในไตรมาสแรกของปีหน้านี่แหละ
เขาจะมีการจัดเก็บข้อมูลในตัวในตัวแอปเลย
คือไม่ได้ไปใช้แบบว่าระบบเก็บข้อมูลรวมแบบเป๋าตังค์
เรื่องความปลอดภัยของข้อมูลเนี่ย
มันจะแน่นมันจะหนามันจะอะไรหรือเปล่า

แต่สาระสำคัญคือท่านนายกท่านบอกเองเลยนะว่า
นั่นแสดงว่าก็ยังไม่มีความชัดเจน
ก็เนี่ยเดี๋ยวรอบอกว่าจะใช้ได้เท่าไหร่ต้นปีหน้าใช่ไหม